ท่านผู้ชมครับไปดูเรื่องของอดีตผู้พิพากษาหัวหน้าคณะชั้นต้นในศาลจังหวัดยาลานายคณากรเพียรชนะ
ซึ่งก็ยิงตัวเองจนเสียชีวิตนะฮะหลังจากที่เคยก่อเหตุลักษณะแบบนี้มาแล้วนะครับ
แต่ตอนนั้นบาดเจ็บสาหัสนะครับแล้วสุดท้ายก็มาเสียชีวิตอีกครั้งหนึ่งจากการ ยิงตัวเองนะครับ
วันนี้นะครับทางครอบครัวนะฮะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาได้ไปขอรับศพ
บำเพ็ญกุศลที่วัดสรรทรายมูลในจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ
ตามที่ผู้ตายได้เขียนสั่งเสียเอาไว้นะครับว่าให้นำศพไปบำเพ็ญกุศลที่นั่นนะครับ
โดยพิธีรดน้ำศพมีขึ้นเมื่อเวลาสิบสี่นาฬิกาที่ผ่านมานะครับ
มีนายสลาวุฒิเบนจกุลเลขาธิการสารยุติธรรมเป็นประธานในพิธี
ทางครอบครัวจะตั้งศพของนายคณากรบำเพ็ญกุศลที่วัดทั้งหมดสามคืน
เริ่มตั้งแต่คืนนี้นะครับจากนั้นจะมีพิธีชาพนักกิจในวันพุธที่สิบเอ็ดมีนาคม
ที่สุสานสรรกูเหล็ก
มารดาของนายคณากรอายุเจ็ดสิบสามปีแล้วนะครับนางกุญชลีประพัฒน์ศิลป์
บอกว่าหลังจากทราบเรื่องก็รีบเดินทางจากกรุงเทพมาที่เชียงใหม่ทันที
รายละเอียดเกี่ยวกับลูกชายทั้งหมดเนี่ยคุณแม่บอกไม่ทราบ
เพราะว่าทางลูกชายที่เป็นผู้พิพากษาได้เขียนจดหมายสั่งเสียไว้ที่ภรรยาทั้งหมดแล้วนะฮะ
ซึ่งสั่งเสียยังไงทางคุณแม่ทางครอบครัวก็จะทำตามนั้นนะครับ
ช่วงเย็นที่ผ่านมาคณะนักศึกษาของคณะนิติศาสตร์และศิษย์เก่านิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ประมาณห้าสิบคนมาทำกิจกรรมอะไร
คืนคำพิพากษาให้ผู้พิพากษาคืนความยุติธรรมให้ประชาชน
ด้วยการจุด ดวงประทีปเป็นรูปตาชั่งเอียงนะครับ
แล้วก็นำรูปภาพของนายคณากรมาวางเอาไว้ แล้วก็ได้อ่านจดหมายลาตายของนายคณากรพร้อมกับยืนไว้อาลัยนะครับ
มีการอ่านคำสะดุดีด้วยนะครับ
ก็ ทางนักศึกษาบอกว่าก็จะ เป็นแบบอย่างลักษณะของการเรียกร้องเกี่ยวกับเรื่องของความยุติธรรม
เหมือนกับการเอาชีวิตเข้าแลก แบบการต่อสู้ของ ในสืบนาคเสถียรในการปกป้องผืนป่า อะไรลักษณะประมาณอย่างนี้นะฮะ ค่ะ